ต่อกันที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ

ไม่รับสายเลยนะสุดท้ายรับ
แต่คนที่รับกลายเป็นตำรวจ
ผู้หญิงคนนี้กลายเป็นศพอยู่ข้างป่าอ้อย
แล้วสภาพนะคุณผู้ชมโหดเยี่ยมมากถูกค้อนทุบจนหน้าเละกระโหลกแตก
จำหน้าเดิมไม่ได้เลยค่ะศพของเธอถูกพบใกล้กับทางแยกเข้า
ฟาร์มไก่ที่ถนนสายหนองบัวบ้านกุตตานะคะอยู่ที่ตำบล นาสนุน
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์อย่างที่บอกไปว่าสภาพเนี่ย
ถูกทำร้ายด้วยค้อนทุบเข้าศีรษะจนหน้าเละกระโหลกแตก
จำใบหน้าไม่ได้ในที่เกิดเหตุพบค้อนด้วยค่ะ
น่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายเธอสภาพอยู่ที่ด้ามเนี่ยมันหักเลยนะคะ
ด้ามค้อนมีร่องรอยเธอคลานออกมาจากป่าอ้อย
เพื่อขอความช่วยเหลือด้วย แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือตกอยู่หนึ่งเครื่อง ตรวจสอบดูมีเบอร์โทรเข้ามา สิบสอง สาย แต่ว่าเป็น missed call ก็คือไม่ได้รับสายนะคะ ทีนี้ระหว่าง
เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ปรากฏว่ามีสายโทรเข้ามาตำรวจรับฮัลโหลปุ๊บเนี่ย ปลายทางเขาบอกว่าเขาเป็นสามีผู้ตาย
ผู้ตายคือนางสาวปริญญาขอบเขตอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวศรีสะเกษ
ชายที่บอกว่าเป็นสามีเนี่ยบอกว่าตัวเขาขับรถขนส่งรับจ้างอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
ช่วงหัวค่ำของวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยภรรยาโทรหาเขาบอกว่า
ขอไปเที่ยวกับเพื่อนที่ปรางสีเทพในอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพนะ หลังจากนั้นเขาพยายามโทรหาภรรยาตลอดเลย
แต่ภรรยาไม่ยอมรับสายจนกระทั่งสายล่าสุดที่ตำรวจเป็นคนรับเนี่ยแหละค่ะ
จากการชนะสูตรพลิกศพนะคะตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะโกรธแค้นผู้ตายเป็นอย่างมาก
เพราะว่าวิธีการลงมือทำร้ายเนี่ยโหดเยี่ยมมาก สำหรับศพเจ้าหน้าที่ยังไม่ระบุว่าผู้ตายเป็นใคร
และเป็นเจ้าของของโทรศัพท์จริงหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอให้ญาติผู้ตายเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษ
เพื่อจะยืนยันศพอีกครั้งคาดว่าน่าจะเดินทางมาถึงช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุฆาตกรรมตำรวจตั้งเอาไว้สองประเด็นก็คือเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องชู้สาว